แต่วันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้าง ก็
เป็นเหมือนกับเทศกาลหนังญี่ปุ่นค่ะที่แบบ

วันแรก บรรยากาศแบบจำลองญี่ปุ่นกันเลย ใช่ หนูก็เลยแต่ง
ตัวให้เข้ากับแบบธีมแบบสีชมพูญี่ปุ่น

ใช่ก็แบบว่าอยากลองดูเหมือนกันนะคะว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็สำหรับใครนะคะที่แบบชื่นชอบหนังญี่ปุ่นนะคะ
ก็สามารถมาดูได้เลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ฉายที่ไทยเลยค่ะ
ก็มีห้าวันค่ะอาอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์หนึ่งที่ถ่ายค่ะ อะมาเข้าข่าววันนี้
ก็เขาไม่ได้บอกว่าเอามงอะค่ะ
กลัวจะมาเป็นดราม่าอีกระลอกไหมคะว่าแบบ
มงอยู่บ้านนะเดี๋ยวหนูถ่ายอัพไอจีให้ดู
เนี่ยหนูถ่ายอัพไอ จีอยู่ ใช่ใช่เพราะว่าแบบเขาก็ไม่รู้ไงว่าหนูแบบ อ๋อคือเขาให้ใส่สายสะพาย
เป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าให้ใส่สายสะพายไทยแลนด์
นี่มันแล้วแต่งานหรือเปล่าคะบางงานแบบขอ ให้ request ใส่นวมด้วยอะไร ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบางงานก็จะแบบว่าขออาศัยแค่สายสะพาย
บางงานก็ขอแบบใส่ทั้งมงทั้งสายสะพาย
อย่างก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเห็นใส่สาย
ถ้าเขาไม่ request ล่ะจะให้หนู ใส่ไปทำไม อ๋อ เออ
เพราะว่าเวลาแบบเขา request มาก็ต้องแบบขอทางกอง
โอ้ยจริงๆแล้วแบบ
คือก็พระอาจารย์ก็เป็นเหมือนกับที่แบบเราเคารพค่ะ
ก็แบบเราก็ไปทำบุญไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่ได้แบบ ขอเครื่องรางของขลังหรืออะไรยังไงค่ะ

ลาแบบถ้าได้ไปเที่ยวหัวหินเงี้ยค่ะ ก็จะแวะเข้าไป

ก็เป็นเหมือนกับ อ่าตาลก่อนที่จะไปประกวดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับที่ตาลแบบไปบนไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปขอ
ขอเอ่อให้ท่านแบบว่าอวยพรให้ให้แบบอ่าท่านพระอาจารย์อวยพรให้บอกว่าแบบเวลาที่ไปถึงนู่นนะ
ก็ให้เราแบบนึกถึงสิ่งดีๆ นึกถึงแบบ เป็นความเป็นสิริมงคลให้กับเรา
พระอาจารย์ก็บอกว่าแบบถ้ามีโอกาสจากหลังจากประกวด
หรือว่าแบบถ้ามีโอกาสได้มงอะไรเงี้ยก็อย่าลืมกลับมาที่วัดด้วย
เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบแค่แบบตาลยังไม่ได้มีโอกาสกลับไป
แต่ว่าอาทิตย์ก่อนตาลก็เพิ่งกลับไปค่ะ

ว่าจริงๆแล้วแบบ ก็ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับตาล

อืม อย่างก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกับทางวัดหรือว่าทางพระอาจารย์ที่สึกออกมาแล้วหรือยังคะ
ตันก็เพิ่งมาทราบข่าวค่ะว่าแบบท่านสึกไปลาสิกขาไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
แบบเราก็ไปทำบุญปกติเพิ่งจะแบบมา
แต่ตอนที่เราจะไปบวชเราได้ไปสนทนาธรรมกับทางพระอาจารย์หรือยังไง
อะไรก่อน ไปประกวดแต่ว่าทางวัดก็คือจะไม่ได้รับ ไม่ได้รับแบบว่าพวกเอ่อดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราจะไป
คือก็จะเหมือนกับเราไปคุยว่าแบบให้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่เราก็ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าแบบถ้าอย่างไงจะทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้บน ไม่ไม่ค่ะไม่ได้บนค่ะไม่ได้แบบ

คือเหมือนกับว่าเราก็แบบเหมือนกับว่าเออพระอาจารย์ก็บอกมาว่าถ้าแบบมีโอกาสก็อย่าลืมรีบกลับมาทำบุญมาคุยกันอะไรอย่างงี้
ก็เลยแบบอาจจะเป็นเพราะแบบตาลไม่ได้ ไม่ได้กลับไปตั้งแต่แรกเพราะว่ามันไม่มีเวลาด้วย
แต่ก็คืออาทิตย์ที่แล้วตาลก็เพิ่งกลับไปไปทำบุญ ใช่ เมื่อวันที่สิบใช่ไหม เราไปคือพระอาจารย์ก็

คือเราก็ไปปกติของเราค่ะ ก็ไปเหมือนกับ

ลูกศิษย์เหมือนกันแบบว่ารู้ว่าพระอาจารย์กลับมา

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็อยากเข้าไปกราบ
ไหว้ท่านเหมือนเดิม พอเกิดข่าวขึ้นมามันมี feedback เรายังไงบ้างคะตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่รู้ข่าว แต่
Feedback เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้เหมือน

เพราะว่าแบบตั้งแต่เช้าเลยตาลทำงาน
จะแบบจะคลานมาหาเราไหมว่าเออเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ตัดสินใจ ลาสิกขา เนี่ย ไม่ไม่ ค่ะ
คือมันอาจจะแบบมีปัญหาอะไรที่แบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แบบเรื่องที่
คือท่านก็แบบบวชมาสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าพรรษาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เราก็ส่วนตัวก็ไม่รู้เนาะว่าแสงสีทองนั้นคืออะไรอะไรยังไง
ไม่ค่ะก็เป็นเหมือนกับอาจจะเป็นเหมือนกับพรอะไร
แต่เราเข้าไปคืนไหมครับเอาจริงๆแล้ว คือ
ก็เราก็ไปเหมือนทำบุญปกติ เราก็เป็นเหมือนกับไปเจอท่านปก
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาเข้าใจผิดแล้วว่า ว่า
เรา ทำให้มา อะไร เงี้ยซึ่งแต่มัน ค่อน ข้างใหญ่รุนแรงเหมือนกัน บางทีเขา อาจจะมอง เราใน เออแง่ลบ
ก็มันก็เป็นเรื่องแบบเป็นเรื่อง sensitive อะค่ะ
คือตาลก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแบบ มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ
มันก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคนมากกว่าค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าแบบตานเองก็ไม่ได้ผิดสัจจะหรือว่าอะไรยังไงนะคะ
คือตานแค่แบบยังไม่ได้มีโอกาสกลับไปเฉย
แต่ว่าถ้ามีโอกาสจริงๆก็คุยกับพี่ๆคุยกับญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าแบบถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปทำบุญอยู่แล้ว
ม่าเยอะ มากทุกวัน เลย ไม่ค่ะไม่ค่ะจะได้เจอพี่ๆไง
ค่ะตันก็ไม่รู้ว่าแบบเกิดจากอะไร

ก็ไม่เป็นไรค่ะตาลก็จะแบบออกมาตอบให้ทุกคนได้แบบ
คือเหมือนกับมันก็มีงานเข้ามาอยู่แล้วคือแบบมัน
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ตอนนี้กลายเป็นแบบน้ำตาลดราม่ารายวันไปแล้วเนาะ ใช่ มีเรื่องให้คุยให้คุยกับพี่ๆทุก